กลับมาอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
คุณผู้ชมมาฟังเรื่องของผู้ชายคนนี้ค่ะ
แม่รอดมาได้บุดหวิดเลยค่ะ
ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีหลงเชื่อในหน้าจัดหางาน
ถูกหลอกไปทำงานที่กัมพูชาแล้วก็ถูกบังคับ

ถ้าไม่ยอมเป็นต้องเอาเงินให้เขา
ถ้าไม่มีเงินจะถูกส่งต่อไปทำงานกับมิจฉาชีพ

สุดท้ายเนี่ยค่ะเขาตัดสินใจหลบหนีออกมา
หลบหนีออกมาได้สำเร็จค่ะคุณผู้ชมครับไปฟังเขาค่ะ

คือไม่ใช่ว่าถูกทิ้งครับผมหนีมาครับ
ถ้าผมอยู่ผมโดนขังผมโดนฆ่าแน่นอนครับ
ผมอยากให้ทุกคนแชร์ให้ให้ใครก็ได้ช่วยผมรับข้ามฝั่งไปหน่อยครับ
หลายคนบอกว่าผมไม่ได้เรื่องจริงนะครับ
ผมเรื่องจริงครับผมคนจริง
ตอนนี้ผมขอความเดือดร้อนขอให้ทุกคนช่วยผมนะครับ
ขอบคุณคนดูสิบสองคนนะครับ
ผมมาทำงานผมถูกหลอกมา
แต่พอมาปุ๊บมันไม่ใช่แบบนั้นครับ
มันหลอกผมมาขายแชร์ให้ผมหน่อย
หรือแจ้งความให้ผมหน่อย
ตอนนี้ผมถูกทิ้ง ผมเชื่อเขานะเพราะเราอ่านข่าวมาหลายครั้ง

นี่ค่ะอันนี้คือช่วงเวลาที่คุณบอสนะคะ
หนีออกมาจากตอนจากตอนที่เขาพาไปจะไปทำงาน
แล้วใช้จังหวะรอจะขึ้นรถเนี่ยหลบหนีออกมาตัดสินใจหนีเลย
ในเมืองพระศรีฮนุเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ
คือมันเป็นช่องทางเดียวที่เขาสามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้ค่ะ
เพราะว่าอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็ไม่รู้จักใคร
บอกว่าถูกพามาทำงานที่กัมพูชา
ก็ฉวยโอกาสตอนที่เขาพาไปยืนรอรถนี่แหละค่ะ
หนีออกมาหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยค่ะหลงอยู่ในเมืองพระศรีฮนุ
จนกระทั่งไปได้รับความช่วยเหลือจากร้านอาหารจีนในเมืองนี้ค่ะ
มีคนใจดีช่วยเอาไว้เป็นร้านอาหารจีน
แล้วคุณบอสเนี่ย ก็เล่าให้เราฟัง
บอกว่าที่ไปอยู่ตรงนั้นได้เนี่ยเพราะว่า
ก็อยากทำงานก็สมัครไป
ค่ะผู้ชายคนที่ติดต่อด้วยเนี่ยเป็นผู้ชาย

เป็นงานได้เงินดีแล้วก็ปลอดภัย
อะก็เชื่อพอไปถึงกลับไม่เป็นอย่างที่คุยกันค่ะ
จะถูกนำไปอบรมแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
คุณบอสก็บอกโอ้เรื่องนี้เคยเคยผ่านหูมาแล้ว
เขาไม่เอาจะขอกลับบ้าน
ทางนั้นบอกว่าถ้าจะกลับบ้านต้องเอาเงินมาสามหมื่น
ถ้าไม่มีก็ต้องถูกขายต่อไปให้มิจฉาชีพรายอื่นเพื่อทำงานใช้หนี้ค่ะ
ผมก็รู้ทันคราวนี้ผมก็สอบไม่ผ่าน
ในห้องขังนั้นข้างในคนเป็นร้อยครับคนไทย
เพราะว่าเจ้าของเป็นคนไทยครับเป็นคนเชียงใหม่ครับผม
แต่พูดจีนได้มาเปิดมาเปิดธุรกิจสีเทาที่นี่ครับ
เจ้าของเขาเป็นคนสัมภาษณ์งานเลยว่าเพื่อนเขาผ่านสี่คนอีกสองคนไม่ผ่าน
ก็คือรวมผมด้วยเป็นสามใช่ไหม
เขาก็ถามว่าจะเลือกเพื่อนหรือจะเลือกงาน

พอทีนี้เขาไม่ส่งกลับเขาส่งไปขายอีกอีกบ้านหนึ่ง
โอ้โหคุณบอสนี่เจอตัวเป็นเลยนะคะเจอกับตัวเองเลยค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วคุณบอสเนี่ยก็โชคดีคือตอนนี้อยู่ในความ
คือได้ไปอยู่ในความดูแลของพลเมืองดี
แล้วเขาประสานความช่วยเหลือทีมงานหมอปลาเนี่ยนะคะ
แจ้งบอกว่าเตรียมเดินทางไปรับตัวกลับไทย

ใช่ใช่ก็คือประสานมาที่เพจหมอปลาปลากระป๋องดรเพีย
แล้วเราก็ส่งทีมงาน พ่อค้าทางกัมพูชาเนี่ยเข้าเข้า
เข้าไปช่วยเบื้องต้นนะครับผมจะต้องไปรับเขาน่าจะเป็น พรุ่งนี้ครับ
ก็คือตอนนี้คนที่ดูแลอยู่นี่คือเป็นเป็นชาวกัมพูชาใช่ไหมฮะหมอ อ่า
ใช่ครับเป็นชาวกัมพูชาที่ว่าทำธุรกิจกับกับหมอปลาอยู่ครับ อ๋อ

น่าจะเดินทางเย็นนี้ครับพรุ่งนี้ครับ
ยังมีคนไทยถูกหลอกแบบนี้อยู่เลยนะคะ
แล้วอย่างที่คุณบอสบอกก็คือคนที่เป็นคนโพสต์คนที่เป็นคนประสานงาน
ก็เป็นคนไทยด้วยแต่พูดจีนได้
ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าผู้ชายที่ทำเป็นทำตัวเป็นในหน้าแล้วหลอกคนไปทำงานเนี่ย
ก็ยังคงโพสต์ข้อความหาคนไปทำงานที่กัมพูชาอยู่เลยค่ะ
เนี่ยค่ะยังคงออนไลน์แบบนี้อยู่เลยค่ะ
เขาก็ยังขึ้นสถานะทำงานที่สำนักงานสื่อท้องถิ่น

นี่ขนาดเป็นข่าวแล้วนะคะแล้วก็คนที่เขาถูกหลอกไปเนี่ย
เขาประกาศเปล่าว่าเขาติดต่อกับเพจนี้นะคะ

เนี่ยค่ะทีมข่าวของเราตอนนี้ตรวจสอบ
ไปที่สื่อมวลชนที่จังหวัดเชียงใหม่
ก็พบว่าผู้ชายที่อยู่ในเฟซบุ๊กเนี่ยค่ะ
เคยถูกร้องเรียนไปที่สำนักงานสื่อท้องถิ่น
ให้ตรวจสอบแล้วว่าเป็นสื่อจริงหรือเปล่า นะคะ
แล้วจากเหตุการณ์นี้ทางสำนักงานสื่อนี้
เตรียมแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้เช่นเดียวกัน

มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ามนุษย์โดยหลอกคนไทยไปทำงานหรือไม่
อันนี้ตำรวจต้องเข้าแล้วนะคะเนี่ย
เพราะว่ามีพยานก็คือคุณบอสที่หลบหนีมาได้จากการถูกหลอกนะคะ
อาจจะไปทำงานต่างประเทศก็เห็นโฆษณาที่ไหนก็ตาม
โดยเฉพาะทางออนไลน์เดี๋ยวนี้โทรถามกรมการจัดหางานเขาซะหน่อย ค่ะค่ะ
จำเอาไว้ใครอยากไปทำงานต่างประเทศ
ไอ้คนนี้เป็นในหน้าจริงไหมถามเขาได้
ตำแหน่งงานแบบนี้มีจริงไหมในประเทศนี้ถามเขาได้